ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ชาวเชียงใหม่บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากนะคะ
กรณีที่มีช่างเนี่ยไปบูรณะวิหารในวัดหมื่นล้านและปรากฏว่าวิหารแห่งนี้ค่ะเป็นวิหารที่เก่าแก่มาก
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยนักอนุรักษ์ถามว่ามันง่ายเกินไปไหม วิธีการคือเอาสีน้ำมันสีแดงไปทาทับบานประตูของวิหาร
เป็นวิหารสมัยรัชกาลที่หกมีภาพวาดเทวดาจารึกอักษรล้านนาโบราณ
ซึ่งมีคุณค่าต่อใจของชาวเชียงใหม่ชาวล้านนาคือเป็นเรื่องที่ดีต่อใจ
และทำให้ดิฉันเรียนรู้เลยนะคะว่าอะไรก็ตามที่ดีต่อใจที่มีคุณค่าต่อจิตใจเนี่ย
ถ้าคุณไม่มีความรู้จริงคุณอย่าไปแตะต้องอย่าไปทำ
ทาสีแดงทับเฉย ทาทับเฉยเลยแล้วคุณเห็นไหมไอ้ลวดลายต่างมันก็หายไปเฉยเลย
ทีนี้ชาวเชียงใหม่บอกโอ้โหไม่โอเค ไม่โอเคจริงๆไม่สบายใจโดยเฉพาะกลุ่มอนุรักษ์ค่ะคุณ ไม่โอเคนะ
แล้วมันก็ถูกตั้งคำถามว่าการบูรณะในลักษณะนี้ทำให้งานศิลปะโบราณ
และสิ่งที่เป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์มันก็สูญหายไปด้วยใช่หรือไม่
ทีนี้หลังจากที่เอาล่ะมันเกิดเรื่องราวมานะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดหมื่นล้าน
ไปดูซิพบว่าวิหารเนี่ยยังอยู่ระหว่างการบูรณะนะคะมีการทำหลังคาใหม่ทำบานหน้าต่างใหม่
รอบวิหารก็ทาสีแดง ส่วนบานประตูของวิหารก็เปลี่ยนจากสีแดงที่ถูกทาทับเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ค่ะ
ไม่หลงเหลือภาพวาดโบราณแล้วก็มีป้ายบอกด้วยนะคะกรุณาอย่าจับสีประตูยังไม่แห้งฮะแน่นะคะ
สอบถามเรื่องนี้กับเจ้าอาวาสทางเจ้าอาวาสบอกว่าการบูรณะที่เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความศรัทธาจากญาติโยม
เข้ามาช่วยกันบูรณะด้วยเจตนาที่ดีอันนี้ไปตั้งต้นก่อนนะด้วยเจตนาที่ดีของญาติโยม
แต่หลวงพ่อก็ยอมรับว่าคนที่มาช่วยบูรณปฏิสังขรณ์เนี่ยอาจจะขาดเรื่องของความเชี่ยวชาญองค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะ
ก็เลยทำให้ผิดพลาดอย่างที่เห็นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไม่รู้อย่าไปทำ ขาดมากเลยฮะ

น่าจะทำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ชาวล้านนาเนี่ย

เพราะว่าล่าสุดทางกรมศิลปากร

ของเชียงใหม่ไปตรวจสอบ
เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งหนังสือ

ชั่วคราวไว้ก่อนเพื่อจะเข้าไป

ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของ

ปรากฏว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เป็นโบราณสถานจึงมีการ
บูรณะซ่อมแซมมาหลายยุคหลายสมัย

ที่มีการเขียนภาษาล้านนาโบราณ

จากกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์
และกลุ่มอนุรักษ์จิตรกรรม
ฝาผนังกรมศิลปากร

แล้วเดี๋ยวต้องหาวิธีการที่ถูกต้อง

มันก็ถูกทาสีทับไปแล้วเนอะ
แต่อย่างน้อยให้มันกลับคืนมา